มีผู้ชายคนหนึ่งได้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
บอกว่าลอตเตอรี่ของตัวเองสามใบที่ซื้อเอาไว้ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินสิบแปดล้านบาทได้หายไปนะครับ
โดยสงสัยว่าพี่ชายนั้นจะเอาไป
เพราะว่าหลังจากถูกหวยสิบแปดล้านพี่ชายก็พฤติกรรมเปลี่ยนไป
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเห็นแต่มันพูดแล้วก็เอออคนเดียว
แต่คือผมไม่อยากจะรับฟังแล้วไง ตั้งแต่บอกว่าเทพมันเป็นเทพ
เทพมาบอกมันกับมีอะไรกระซิบข้างหู

ไม่เคยบอกว่าเทพบอกลอตเตอรี่ผมผม
ไม่เคยบอกว่าเทพบอกว่าพี่ชายขโมย

ผมสงสัยพี่ชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
แล้วทำไมผมบอกว่าเขาถึงบอกว่าผมมีเทพมาซิกกระซิบ
แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามีเทพมาบอกลอตเตอรี่รางวัลที่๑

แม้กับพูดกับเพื่อนผมก็ไม่เคยพูด
สองพี่น้องยังคงถกเถียงเรื่องลอตเตอรี่รางวัลที่๑
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนเงินรางวัลสิบแปดล้านบาทหายไป
โดยในเป้งยืนยันว่าหลังลอตเตอรี่หาย
ในสิงห์พี่ชายมีพิรุษก่อนที่จะเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านไป
ส่วนในสิงห์ก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องและไม่เชื่อที่น้องชายถูกรางวัล
เพราะน้องชายชอบเพ้อว่ามีเทพมาบอกเลขและมาบอกว่าตนเป็นคนขโมยไป
จนในเป้งต้องออกมาแย้งอีกครั้งว่าประเด็นเทพกระซิบไม่เป็นความจริง
แต่ตนยอมรับว่าเคยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ตามวิถีชาวบ้าน
แต่ไม่เคยงมงายและไม่ได้บ้า
หากพี่ชายยืนยันที่กินหรูอยู่ดีมาจากน้ำพักน้ำแรงจริง
ควรนำบัญชีออกมาชี้แจงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ไม่เคยยืมจมูกใครหายใจ ทำมาหากินเองตลอดยืมตังค์ผมยังไม่จ่ายเลยครับค่าบ้านทิ้งก็ไม่จ่ายเงินเดือนเป็นแสนจริงหรือเปล่าช่วยเอาบัญชีมาให้ดูหน่อยครับบัญชีเขาตรงบัญชี
ขณะที่พี่ชายเผยความในใจบอกว่าเสียใจที่น้องชายกล่าวหา
ว่าขโมยลอตเตอรี่สิบแปดล้านบาทแถมยังทำร้ายร่างกาย
และดึงเพื่อนที่ทำงานตลาดคลองเตยมาขู่ฆ่า
จนต้องหนีไปอยู่ที่อื่น
เรื่องราวระหว่างสองพี่น้องปมลอตเตอรี่สิบแปดล้านบาท
ยังไม่มีการยืนยันว่ามีลอตเตอรี่

มีเพียงในเป้งเจ้าตัวที่ยืนยันหนักแน่นว่าจำตัวเลขหกตัวได้
ทั้งนี้ยังมีการเตรียมลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ตามหาคนขายลอตเตอรี่ให้นายเป้ง
เพื่อไขปมลอตเตอรี่สิบแปดล้านที่หายไปในครั้งนี้